มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกกันบ้างครับ
ใช่ค่ะข่าวนี้คุณลุงคนนึงหายตัวออกไปจากบ้าน
หายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบญาติก็พยายามตามหาค่ะ
จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะไปเจอ
โดยตำรวจสพเนินมะปรางก็ได้เข้าตรวจสอบ
เพราะมีคนแจ้งว่าพบศพคนถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่เนี่ย

ในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
แล้วที่หลุมตรงนี้มันมีร่องรอยการขุด

เจอเป็นศีรษะมนุษย์
ชาวบ้านเองกู้ภัยเองก็ขุดต่อค่ะ

จากที่เจอศีรษะเอากลายเป็นเห็นทั้งร่าง
ก็คือนายแหวนคำพรมมีอายุห้าสิบสองปี
ญาติเนี่ยเขาเคยแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพเนินมะปราง

ขาวนั้นมันเป็นมุ้งนะมุ้งขาวคลุมร่างเอาไว้
แล้วก็มีถุงปุ๋ยใส่ถ่านไม้หุงต้มทับเอาไว้อีกทีนึง
คือไม่รู้เหมือนกันว่าฐานไม้ตรงนี้เนี่ย
คนร้ายต้องการที่จะเอามาเหมือนกับคอยดับกลิ่นศพหรือเปล่า
ตามริมตลิ่งนะฮะแล้วก็มีร่องรอยการลากศพ
แล้วก็คราบเลือดที่ติดอยู่ตามกิ่งไม้ด้วย

โดนมัดด้วยเศษผ้าพอชนะสูตรเบื้องต้น
พอดูตามร่างกายก็มีร่องรอย
การถูกทุบตีด้วยของแข็งที่หัวที่ไทยทอยที่แผ่นหลัง
ทีนี้พี่สาวของผู้ตายก็คือนางแพงวัยห้าสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องชายคือนายแหวนหายตัวไปตั้งแต่เช้า
ของวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอ ญาติก็ช่วยกันตามหา
หาก็หาไม่เจอตัดสินใจ ยี่สิบหก มีนาไปแจ้งความคนหาย
แถวบ้านพักอีกทีนึงไม่เจอตัว
ตัดสินใจไปหาร่างทรงละกันร่างทรงช่วยดูหน่อย
นายแหวนเป็นยังไงเป็นตายร้ายดีขนาดไหน

เพราะว่าร่างทรงเหมือนบอกถูกเหมือนบอกถูกว่าเดี๋ยวจะเจอ
ใช่ค่ะเพราะว่าร่างทรงบอกว่าแหวนเสียชีวิตแล้ว
ศพเนี่ยนะอยู่ใกล้กับคลองน้ำหลังบ้าน
ทีนี้ค่ะพี่สาวฟังร่างทรงแบบนี้พี่สาวก็เชื่อ
เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไปหาทีสิช่วยหาคนเกณฑ์คนไปหาทีที่คลองน้ำน่ะ

ทีนี้ตอนที่ไปหาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปที่สวนท้ายสวนมะม่วงเนี่ย
มันจะมีตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับเป็นดินอยู่อะค่ะ
แล้วเขาเห็นว่าลักษณะดินเหมือนกับมันเพิ่งขุดใหม่
ทีนี้เขาก็เลยช่วยกันขุดไปดู
ปรากฏว่าเจอศพแบบที่บอกไป

ก็มีดเปื้อนเลือดที่เจอบริเวณหน้าบ้านพักเลยนะ

ทีนี้บ้านหลังนั้นเขาติดกล้องวงจรปิดด้วยคุณ
ฟังแบบนี้ดูเหมือนง่าย ใช่ไหมที่จะหาตัวคนทำ ครับ
ทีนี้คนร้ายน่าจะรู้แหละว่าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิด

แล้วก็กลัวไงว่าจะเห็นภาพตัวเองเป็นคนฆ่า

ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบปากคำเนี่ย
นางแพงที่เป็นพี่ชายของผู้ตายเนี่ยนะ
ปรากฏว่าแก้วน้ำที่วางอยู่ใกล้กับนางแพงเนี่ยนะ

เขาบอกตัวของวิญญาณผู้ตายมาบอกอะไรหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าจุดตรงนั้นไม่มีใครไปโดนแก้วเลย
แล้วก็ไม่ได้เปิดพัดลมแรงไม่ได้มีลมพัดอะไร
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไงว่านี่แหละมันเป็นอาถรรพ์
นี่คือคนตายเฮียนนะเนี่ยอยากให้จับฆาตกรให้ได้โดยเร็ว
ทีนี้ตำรวจก็เลยจะเชิญคนในครอบครัวทั้งหมด

ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยก็ส่งให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราช

คือตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวผู้ตายหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดีด้วย
ใช่พอมีดก็ตกอยู่หน้าบ้านกล้องวงจรปิดพูด
ใช่ชาวบ้านเขากลัวมากนะกับเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชุมชนเลยนะครับ